นาฬิกาสามนาทีคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันนะครับ

อย่าเพิ่งไปฟังคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เอาเป็นว่างานนี้ต้องไปดูภาพเอง
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขไหนมองเป็นเลขไหน

เรากำลังพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรพรุ่งนี้
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลหนึ่งกันยายน

ดังนั้นคุณผู้ชมชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ก็สามารถเข้าไปเป็นสักขีพยานในการดูได้เลยนะคุณ

ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นนะฮะว่าเขาหมุนวงล้อกันยังไง
เขาจับลูกบอลทึบแสงกันยังไงและอุปกรณ์ต่างเป็นยังไง

แต่ว่าอยากไปสัมผัสด้วยตาตัวเองไปได้เหมือนกันเตรียมบัตรประชาชนไป

อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะด้วยนะคะ

การขอเลขจากต้นตะเคียนทอง
กลุ่มชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบขอเลข

ใหญ่มากนะฮะที่บริเวณวัดพุทธนคราพิบาลบ้านดอนสวรรค์ตำบลน้ำเที่ยง

บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปอย่างคึกคักครับ
ชาวบ้านชาวช่องมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
โดยก่อนหน้านี้เคยมีคนถูกรางวัลมาแล้วถึงสองงวด
ล่าสุดก็มีคนถูกรางวัลนับแสนบาท
เลยยิ่งมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบที่นี่กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
สำหรับตะเคียนทองต้นนี้มีความยาว หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
เกือบเจ็ดเมตรนะคุณขนาดรอบลำต้นเนี่ยสี่ร้อยสามสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านเชื่อกันว่าอายุประมาณสี่ร้อยปี

ถูกขุดพบในลำห้วยมุกเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นท่านเจ้าอาวาสก็ให้ผู้รับเหมาจุดทูบเชิญ
มาเก็บรักษาไว้ที่ลานวัดแห่งนี้แหละครับ
ตะเคียนทองไปดูตะเคียนคู่กันบ้างคุณผู้ชม

เพราะว่าที่วัดเชียงขางอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาก็ไปเนี่ยค่ะไป กราบไหว้ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดครับ
อย่างต้นตะเคียนคู่เนี่ยชื่อว่าเจ้าแม่สบายเงิน
เจ้าแม่สบายทองแล้วก็กุมารทองชื่อน้องปังนะคะ
ชาวบ้านเขาเคยถูกรางวัลมาแล้วจากที่นี่
เขาก็จะเอาของเล่นเด็กต่างไปแก้บนตามที่ขอไว้
ทีนี้หลวงพ่อเสน่ห์จันทสาโลเจ้าอาวาสวัดเชียงขาง
ก็ได้เล่าที่มาของตะเคียนคู่ให้ฟังนะคะ
บอกว่าตะเคียนคู่นี้ถูกขุดพบ
ในพื้นที่บ้านต้นเป่าที่อำเภอสรรกำแพง
แล้วก็พบต้นตะเคียนมากถึงเจ็ดต้น
ในจำนวนเจ็ดต้นนี้ก็คือจำนวนของมีต้นตะเคียนคู่รวมอยู่ด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อค่ะว่าเป็นตะเคียนแม่ลูกกัน
แล้วก็ระหว่างที่มีการขุดพบนะคุณผู้ชม
มันมีเรื่องที่แบบโอ้ยมันก็เหนือธรรมชาติเหมือนกันนะ
เพราะเขาบอกว่ารถแบ็คโฮลมันยกตะเคียนขึ้นมาไม่ได้
แล้วทำให้รถแบ็คโฮลเสียหายไปสองคันนะคะ
คือยกเท่าไหร่ก็ยกมาไม่ขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็เลยต้องไปนิมนต์ให้หลวงพ่อไปสวดถอนก่อน

หลังจากนั้นก็เลยยกได้แล้วก็เชิญมาเก็บรักษาเอาไว้ในวัดนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะไปกราบไหว้ขอโชคลาภ
เขาก็เอาแป้งเอาอะไรไปโรยเพื่อส่องหาตัวเลขด้วยนะคะ
เมื่อกี้ช่างภาพของเราแหมก็ซูมเข้าไปชัดเลยนะฮะ

ชาวบ้านพากันแห่ไปดูต้นกล้วยตานี
ภายในสวนกล้วยพื้นที่หมู่หกตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองนะครับ
หลังจากได้รู้กันมาว่าต้นกล้วยตานีต้นนี้ออกเครือมากถึงหกเครือ
และหกปลีในต้นเดียวกันนะครับ
โดยคุณบุญชิ้นวรรณกูลอายุ หกสิบ ปีเจ้าของสวนกล้วย
เล่าว่าทำสวนกล้วยตานีเพื่อจะตัดใบขาย
และเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้เข้ามาตัดใบนะครับทำความสะอาดในสวน
แล้วก็พบว่ากล้วยตานีต้นนี้ซึ่งมีความสูงประมาณสองเมตร
มีปลีกล้วยออกมาหกปลีหกเครือภายในต้นเดียวกัน
ซึ่งเขาไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
เพราะปกติแล้วต้นกล้วยจะออกปลีหนึ่งออกปลีต้นละหนึ่งปลีหนึ่งเครือเท่านั้นนะครับ

ไม่ใช่หมายถึงว่าทั้งปลีทั้งเครือนะเอาหกหก
แล้วก็ในต้นต้นเดียวหกหกหนึ่งนะฮะ
จากนั้นเมื่อเพื่อนบ้านและชาวบ้านทราบข่าว
พากันมาไหว้ขอเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ซึ่งตัวเจ้าของสวนกล้วยนี่เองบอกว่า
กล้วยต้นนี้น่าจะให้โชคให้ลาบนะครับ
ก็เลยนี่แหละฮะเอาผ้ามาผูกเอาพวงมาลัยมาแขวนนะครับ